พิมพ์ยับมา พิมพ์ยับออก

โอ้ย ยับยับยับไอ้ไอ้ไอ้
เอ้ยโทรให้แน่หนึ่งเก้าหนึ่งโทรสิบรอบตำรวจบ่มาสักเทื่อ
มันขึ้นบ้านนู้นน่ะนะ ตำรวจ เห็นเพิ่นบ่
ถนนพบจะไปเร็วเร็วดึงมันไป เอาเร็วเร็ว เร็วเร็วในบ้านดึงกันไป เจ็บกันหมดทาง ถนนพบต่อไป ปล่อยปล่อย
นี่โทรมาแล้วบัดนี้ มีตำรวจบ่อยู่นั่น
ตายเนี่ยนะ
ก็เป็นยังก็เลยมาขึ้นบ้าน
บ่เนี่ย ฮะ เอาน้ำมาเอาน้ำมา ว่า นี่น้ำแต่ว่า ตำรวจรู้จักเล่าเสยตำรวจว่าบอกพี่พี่บ้า
อืม บ่มาเลยนะครับ เขาโอนวัวกันอยู่เช้านี่ของเมา
บ่ได้ลัก ได้ลักบ่นี่ เจ้าเลยมาบ้าน บ่ครับ
เพิ่นบ่ บ่ครับ บ่ได้มา
อ้างว่าบ่ได้มาเนาะเดี๋ยวยังตามไป
กับลูกเมื่อกี้ก็ได้
เฮียแตกเลย บ้านปิดจ้ะ ตื่นตีสี่เตรียมตัวสิไปขายของกันช่วงตีห้านี่จ้ะ เมื่อคืนตื่นตีสี่
อันประตูนี่ปิดอยู่เด้ หน้าต่างปิดอยู่ หนูก็อยู่ในห้อง บัดนี้นี่ก็ อ๋อ
อัน แม่นั่นห้องผู้ใด
มันมาเคาะ อืม เคาะสามรอบหนึ่งสองสาม หนูก็แม่แม่เจียนยา
จนหนูเอาผ้าห่มคลุมหัว
ว่าถ้าบ่ตอบกูเอาปืนขึ้นมา
ยิงเด้ ฟ้าวกระโดดเสียงประตูเหล็กดังว่า

บ้านหลังนั้นเฮ็ดผสม เขาก็
ว่าเห็น หน้าผู้นั้นก็ว่าเห็นมันใส่เสื้อสีแดง แม่ก็ว่ามันก็ใส่เสื้อสีแดง เห็นแต่อ๋อ แล้วก็
ช่วงบ่ายเมื่อกี้นี่เห็นเพิ่น ก็เลย แม่นจ้ะ แม่นั่น
เห็นช่วงอันก่อนสิไปโรงพักน่ะ เขา อืม

อื ม มันวนเวียนอยู่นี่บ่ครับบางหนูสิลงไป ถ่ายคลิปอะ

อ๋อแล้ว หลายคนก็ว่าแม่นบักนี่แน่น

บางอันตีห้าหกโมงก็ว่าบักนี่ล่ะ
เขาก็คุบซอยทั้งลุงมันอ้อยน่ะ